โอ้โหเนี่ย จุดตาย
นัดเดียวเล่าเป็นเหตุคุณผู้ชมครับ

เด็กอายุสิบสามปี

สิบสาม หนีออกไปออกจากบ้านไปแล้วรถเสียทำไงต่อ

โอ้โหนี่มันเด็กหมดเลย

โอ้โหเป็นวงจรปิดในวัดศิลาล่าตำบล

ฝาแฝดอายุสิบสามปีรวมสามคน
แม่อย่างกับเดินทางท่องเที่ยวนะ

มอเตอร์ไซค์ชาวบ้านที่มาปฏิบัติธรรม
แต่ชาวบ้านก็ดันเสียบกุญแจทิ้งไว้ด้วย
เด็กผู้ชายค่อยจุงรถออกมาสตาร์ท

นี่นี่มาละมาละค่อยเข็นมาเข็นมา

เด็กหญิงฝาแฝดเนี่ยขึ้นซ้อนท้ายเลย

ขี่พากันไปเที่ยวในพื้นที่อำเภอแม่สอดครับ
เหตุเกิด สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา

ก็ช่วงเย็นในวันนั้นแหละสิบสามธันวาคม
พอรู้ตัวปุ๊บว่ามอเตอร์ไซค์หาย

พบว่าใครจะไปเชื่อ

จนกระทั่งเย็นวันถัดมาสิบสี่ธันวาคม
ชาวบ้านในพื้นที่เรียบแนวชายแดนไทยเมียนมา

นี่คือเป็นสาราเป็นสาราริมถนนสายบ้านวังผาแม่สอดครับ

ชาวบ้านก็เลยแจ้งฝ่ายปกครองไปดูหน่อย

ก่อนหน้านี้เด็กชายเขามีปัญหากับครอบครัว
ชวนเพื่อนฝาแฝดหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละนะ

พากันเดินเท้ามาเรื่อยแล้วก็อาศัยนอนริมทาง
เอาข้าวที่ไหนกินไปขอชาวบ้านกินครับ
ขอมาเรื่อยจนถึงวัดที่เกิดเหตุก็คือวัดศิลาลาศ
เขาตั้งใจว่าจะไปขอข้าวกินนะแต่เห็น
แหมก่อนจะไปขอข้าวเห็นมอเตอร์ไซค์เสียบกุญแจจอดทิ้งไว้
หวานแล้วเว้ยขโมยขี่ออกมาซะเลย
แล้วก็ตลอนเที่ยวข้ามคืนกระทั่งน้ำมันมันใกล้หมด
คุณผู้ชมก็เลยไปจอดพักตรงสารานี่แหละ
โอ้โหคุณผู้ชมใครจะไปเชื่ออายุสิบสามนะ
ถอดป้ายทะเบียนออกถอดกระจกรถทิ้งถ
เออซึ่งระยะทางจากวัดไปยังจุดที่พบรถเนี่ยยี่สิบกิโลเลยนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำคู่มือเอกสารรถไปตรวจสอบครับ
แล้วก็ส่งคืนเจ้าของที่เขาหาอยู่
เจ้าของมอเตอร์ไซค์ชื่อพี่กันกมลเขาบอกพอเห็นสีหน้าโจรตัวน้อยสามคนนี้
สงสารไม่เอาความก็แล้วกัน
แต่ฝากให้ครอบครัวของน้องนะช่วยดูแลลูกหลานหน่อย
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะออกจากบ้านมาก่อเหตุลักษณะนี้ขึ้นอีกครับ
ทางตำรวจสภแม่สอดประสานผู้ปกครองของเด็กทั้งสามคนมาสอบปากคำ
แล้วก็ฝากให้ช่วยดูแลบุตรหลานด้วย ครับ
ผู้ปกครองก็รับปากโอเคครับโอเคค่ะ
เดี๋ยวจะดูแลป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะนี้อีกนะครับ